ส่วนกรณีพ่อค้าส้มที่ไปเจอยาบ้าอยู่ในส้ม
ทางชุดจับกลุ่มเขาก็เลยออกมาชี้แจงถึงประเด็นนี้
เพราะว่าหลายคนตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ได้มีความผิดอะไร
ดูหลักฐานก็ดูไม่ได้มัดตัวทำไมถึงต้องจับกลุ่มไปดำเนินคดีด้วย
ทางชุดจับกลุ่มเขาก็เลยชี้แจงมาแบบนี้บอกว่า
เขายืนยันว่าเขาทำตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
แต่ว่าเมื่อไปตรวจสอบตามที่คนขับรถเขาอ้างว่า
ไปรับส้มมาจากอาคารพาณิชย์แห่งนั้นแห่งนี้
แต่มันไม่เป็นไปตามที่กล่าวอ้างเขาก็เลยต้องจับกลุ่มดำเนินคดีไปก่อน
พลตำรวจตรีสุรพงษ์ถนอมจิตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี
พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกเติมเผ่าสิริภูบาล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรคลองหลวง
ฐานะหัวหน้าชุดจับกลุ่มนายพิชิตเชิดธรรม
พ่อค้าส้มที่ถูกจับกลุ่มจากคดียาเสพติด
เดินทางมาพบกับพลตำรวจโทอำพลบัวรับพร

เพื่อจะสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
หลังจากสารมีคำสั่งปล่อยตัวนายพิชิตแล้วเมื่อวานนี้
แล้วก็ให้ตำรวจชี้แจงต่อสังคมถึงข้อเท็จจริง
ที่เกิดขึ้นทั้งหมดว่าอะไรมันเป็นยังไง
ภายหลังการเข้าพบกับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานี
และผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงก็ชี้แจงบอกว่า
วันนั้นเนี่ยตำรวจได้รับแจ้งจากนางพรทิพย์
ซึ่งเป็นแม่ค้ารับซื้อส้มภายในตลาดไทย
ว่ามียาบ้าอยู่ภายในรถของนายพิชิตที่ขับมาขายส้ม
จึงมาตรวจสอบแล้วเชิญตัวไปสอบปากคำ
ทีนี้ทั้งนางพรทิพย์ที่โทรแจ้งตำรวจ
และนายพิชิตซึ่งเป็นผู้ต้องหารวมถึงนายจ้าง
นายพิชิตเขาอ้างบอกว่าได้รับจ้างขนส้มมาจากอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่ง
ให้นำไปทิ้งแต่พอเขาเห็นว่าส้มยังสภาพดีอยู่

ซึ่งตำรวจก็ไปตรวจสอบอาคารพาณิชย์ที่นายพิชิตกล่าวอ้างว่าไปเอาส้มมา
แต่ไม่พบใครสักคนตามที่นายพิชิตกล่าวอ้าง
พอสอบถามนายจ้างก็อ้างว่าได้รับจ้างให้เอาส้มมาทิ้ง
ซึ่งไม่พบเบาะแสตามที่ทุกคนบอก
ทำให้ตอนนั้นตำรวจจึงต้องจับกลุ่มนายพิชิตตามขั้นตอน
ที่สำคัญนายพิชิตเองก็ไม่ได้เป็นคนโทรศัพท์ไปแจ้งความตำรวจเองด้วย
อันนี้เป็นคำชี้แจงจากทางตำรวจว่าทำไมต้องจับเขาดำเนินคดีนะคะ
หลังจากจับนายพิชิตแล้วตำรวจชุดชุดสืบสวน
ไปตรวจสอบเส้นทางของยาเสพติดที่จับกลุ่มได้
รวมทั้งไปตรวจสอบอาคารพาณิชย์ที่นายพิชิตกล่าวอ้าง
ล่วงเลยไปนานกว่าสิบชั่วโมง
จึงพบกับเป้าหมายที่น่าจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติด

ตอนแรกนั้นไม่ยอมรับแต่เค้นสอบ
ยอมรับว่าเป็นเจ้าของยาเสพติดจริงนะคะอ่า
ฟังคำชี้แจงของทางด้านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงหน่อยค่ะ การพิสูจน์ตรงนี้มันต้องใช้เทคนิคเยอะ ไม่ใช่ไปอยู่ๆว่าเอ้ยเอาคำให้การของใครคนหนึ่งมา คำให้การของผู้ต้องหาคนหนึ่งมาบอกว่าไอ้นี่ไม่ผิดแล้วปล่อยเลยเหรอ มันไม่ใช่ ถูกไหมฮะอย่างสมมติผมไปเอาไอ้สมศักดิ์มาเนี่ย ไอ้ผู้ต้องหาคนนี้บอกว่าขนส้มมาเนี่ย แล้วเขาเป็นผู้ต้องหาถูกไหมฮะแล้วเขามาบอกว่าพิชิตไม่เกี่ยวข้องปล่อยเลยได้ไหมครับ
ไม่ได้ถูกไหมเราต้องไปหาความเกี่ยวข้องว่าเออไอ้เนี่ย

คดีของนายพิชิตนั้นถึงแม้จะไม่ได้มีการมา
ตำรวจก็ยังอยู่ระหว่างการทำคดีอยู่แล้วเพราะตำรวจต้องรวบรวมพยานหลักฐานที่เชื่อได้ว่านายพิชิตไม่มีความผิด
ส่งให้กับอัยการในการส่งสั่งไม่ฟ้องนะคะเพื่อให้ทางอัยการมีความเห็นตามตำรวจด้วยค่ะ